พื้นที่ก็ตกแต่งสถานที่กันแล้ว
อย่างที่จังหวัดสกลนครบ้านหลังนี้นะครับ
ประจำปีนี้นี่นะครับ จัดงดงามสวยสดงามป๊าดเบิ่งในกล้องดูนะ
ในคลิปคือบ้านท่าแรกครับสกลนครครับ
ประดับไฟทั้ง โอ้โห หน้า บ้านในบ้าน ถนน เส้นนี้เนี่ยนะ ครับเส้นที่ปร

นะครับเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรยินดีให้ทุกคนมาถ่ายรูปครับ
คลิปนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย
บางคนบอกว่าสวยมากเห็นแล้วอยากไปถ่ายรูป
บางคนแซวว่า ค่าไฟกี่แสนคะเนี่ยอ่านะฮะ